สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้พุธที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับคืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับที่จังหวัดเลยมีชายวัยสี่สิบห้าปีขับรถกระบะขนน้ำแข็งหลับในไปชนต้นไม้บนถนนสายเลยภูกระดึงนะครับทำให้เสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.ภูกระดึงจังหวัดเลย
ได้รับแจ้งเหตุรถกระบะชนต้นไม้บนถนนสายเลยภูกระดึง
มีผู้บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถ
ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปจุดเกิดเห
ตู้น้ำแข็งยี่ห้อโตโยต้าตอนเดียวสีขาว
ชนกับต้นมะขามริมทางสภาพตู้น้ำแข็งหลุดกระเด็นออกจากกระบะ
คนขับถูกอัดก๊อปปี้ติดคาพวงมาลัย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างซากประตูนานกว่า สิบห้า นาที
จนสามารถนำคนขับออกมาได้
ชื่อว่านายประคองกระแสกุลอายุ สี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดชัยภูมิ
แต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งมุ่งหน้าไปอำเภอภู
ถนนไม่มีรอยเบรกคาดว่าคนขับหลับใน

บนถนนสายสามหนึ่งสามแปดบ้านบึงบ้านค่ายหมู่หนึ่ง
ตำบลคองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เป็นเหตุให้นายศักดิ์ชัยพุ่มถาวรอายุ สามสิบหก ปีหนุ่มวิศวกรโรงงาน
ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งอาการสาหัสนอนหมดสติไม่มีชีพจร
หน่วยกู้ภัยศิลธรรมและหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลบ้านบึง
ได้เร่งให้การช่วยเหลือปั๊มหัวใจ
แต่นายศักดิ์ชัยทนพิษบาดแผลไม่ไหวได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการตรวจค้นยังได้พบอาวุธปืนขนาด เก้า มม อยู่ในกระเป๋าภายในรถเก๋ง
ซึ่งจะได้นำไปตรวจสอบถึงที่มาที่ไป
จากการสอบถามนายบุญรอดสว่างเหตุคนขับรถบรรทุกเล่าว่า
ขณะที่เขากำลังขับรถเลี้ยวซ้ายออกจากบริษัท
เพื่อจะบรรทุกการ์ดไปส่งที่มาพตะพุธ
ได้มีรถเก่งคันดังกล่าวมาชนเข้าอย่างจัง
ที่บริเวณล้อด้านหลังขวาของหัวลากด้านหลัง
จนทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานก่อนจะดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ปิดท้ายที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นายกำพลตันเจริญขี่จักรยานยนต์มาพร้อมกับแฟนสาวกำลังจะกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุใกล้กับสะพานข้ามคลองลัดใหญ่
ถนนจรรยานนท์หมู่เจ็ดตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
มีจักรยานยนต์ของนางสาววิไลวันบุญเลี้ยง
ได้ขี่เปลี่ยนเลนข้ามถนนและไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวทำให้เสียหลักเกิดเฉียวชนกัน
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง